เดี๋ยวจะให้ดูค่ะข่าวนี้เกี่ยวกับรถ
รถเบนส์แล้วก็รถทัวร์

ลงรถเบนส์ที่เขาเอาภาพจากกล้องหลังรถมาโพสต์

ครับ ไม่โดนไม่โดนเขาก็ไม่โดนไม่โดน
ไม่หักอะเขาโดน ฮัลโหล

โอ้โหนี่คือกล้องหลังรถนะ

แล้วฝั่งรถเบนส์นี่แหละเอาคลิปนี้มาโพสต์เอง

แล้วพอมีเสียงรับสายปั๊บเนี่ยฮัลโหลว้าย

เป็นเพราะว่าคุณรับโทรศัพท์แล้วคุณเหยียบเบรกหรือเปล่า
พอคุณเบรกรถที่มาข้างหลังคือรถคอนเทนเนอร์
เขาก็เลยต้องเบรกเหมือนกันจนมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้

นี่มันก็เลยกลายมาเป็นคำถามแต่คุณผู้ชม

เพราะว่าอะไรคลิปจากกล้องหน้ารถเฉลยหมดเลยค่ะ

ฮัลโหล
เฮ้ย

อยากรู้ว่าเอ๊ะข้างหน้ารถขาวคันนี้มันมีอะไรหรือเปล่า
เพราะสุดท้ายแล้วไม่ใช่ไม่ใช่รถเบนส์เบรกเองนะ

แล้วรถตู้คอนเทนเนอร์มันก็เลยแบบหักแบบนั้น

อย่างน้อยเนี่ยบรรดาทัวร์จะได้รู้ว่าอ๋อ

มันมีเหตุ ไม่แต่ว่า ข้างหน้ารถคันนี้ก็ มีอะไร ก็ดู
ไม่มีอะไร ดูโล่งๆเหมือนกันนะ นี่พยายามดูนะอืมแต่อันนี้สิอันนี้สิอันนี้สิ โอ้โห สิ ยังไง
ขับรถก็ต้องเว้นระยะเผื่อๆด้วยนะเผื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ